คุณผู้ชมเป็นประจำนะสิงสาราสัตว์ทีไรตกที่ดิฉันทุกที
วันนี้มีตั้งแต่หมาติดรั้วอาเฮียติดซอกกำแพงและจงอางยักษ์ซุกกระบะด้วย
ไปดูอันไหนก่อนดีดูหมาติดรั้วก่อนแล้วกันนะคะ
เป็นหมาแอบหนีเที่ยวนี่ไงเห็นไหมหนีเที่ยวไม่ดี
รั้วเลยลืมดูตัวเองอีกแล้วแหละ
แต่เขาติดแปลกนะท่าวันนี้ติดแบบจะพ้นอยู่แล้วจะพ้นอยู่แล้วมันไม่พ้นนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ชีพเทศบาลเมืองกาลสินก็ต้องใช้อุปกรณ์งัดตัดเหล็กนะคะ
ตัดประตูบ้านเลขที่ แปดสิบสี่ทับสี่สิบสอง ที่เมืองกาฬสินธุ์นี่แหละ
เจ้าของบ้านเขาแจ้งมาบอกว่าหมาเนี่ยขามันติดเหล็กดัดประตูรั้วหน้าบ้าน
ใช้เวลาห้านาทีก็ช่วยเจ้าหมาตัวนี้ออกมาได้ คือไปจะพ้นทั้งตัวอยู่แล้วค่ะ ติดขาหลังโธ่ ค่ะ
เจ้าของบ้านเล่าบอกว่าหมาไทยตัวนี้เป็นหมาพันหลังอานนะชื่อมิ้ว
เป็นตัวเมียอายุสองปี มันชอบมุดรั้วออกไปเล่นนอกบ้านประจำมุดเข้ามุดออกเป็นปกติค่ะ ครับ
มาครั้งนี้ไม่รู้รีบหรือมุดอีท่าไหน
ขามันดันเข้าไปติดตรงไอ้ซอกที่มันเป็น
แล้วชอบดัดเป็นวงอะ

มันก็ส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดเนี่ยค่ะ
สุดท้ายก็ต้องเรียกกู้ภัยมาช่วยเหลือ

อีกสักพักน่าจะแข็งแรงขึ้น

เข็ดไหมล่ะไม่เข็ดเหรอ โอ้ ไม่น่า

ตัวนี้อาจจะไม่น่ารักเท่าเจ้ามิ้วนะคะ
อาสาสมัครศูนย์วิทยุพระรามเก้า
ไปช่วยเหลือเจ้าเงินเจ้าทอง

มันติดอยู่ในซอกกำแพงบ้าน
เป็นบ้านเลขที่สิบเก้าทับยี่สิบสอง
ทับสิบสาม และ สิบเก้าทับสิบเจ็ด

ไม่ได้ไล่ติดไม่ได้เป็นแบบว่า

มันเป็นบ้านที่มันใช้กำแพงติดกันนะคะ
คุณพอเห็นไหมเมื่อกี้เห็นหางแว๊บเนอะ
อยู่ที่ตำบลคูคศนะอำเภอลำลูกกา
เจ้าตัวเงินตัวทองตัวนี้เนี่ยมันติดซอกกำแพงแคบแบบ

แต่พื้นที่ก็แคบกว่าคล้องไม่สำเร็จอีก
คุณรู้ไหมทำยังไง

ฉีดให้มันผงกหัวเงยขึ้นมา
ถึงเอาเชือกคล้องคอได้แล้วค่อยยกมันขึ้นมาจากซอกกำแพง
หัวจรดหางตัวเงินตัวทองตัวนี้ยาว๑๘๐เซนติเมตร
หนักมากกว่าสิบกิโลกรัม
ก็ถูกจัดการเหมือนงูเลยค่ะ
เอาใส่กระสอบปุ๋ยไปปล่อย
โอ้น้องตัวใหญ่อยู่เนอะ

นั่นเลือดนั่นน่ะ ก็ติดอยู่หลายวันอะนะ
สู้เป็นกำลังใจให้เนอะ
ปิดท้ายกันค่ะเป็นการช่วยเหลืออีกหนึ่งเหตุ

ถ้าคุณโรสลินอยู่คุณโรสลินจะต้องบอกว่า

จงอางยักษ์มุดไปซุกในห้องเครื่องรถกระบะ
ทะเบียนบ่อใบไม้ททหาร สามแปดศูนย์สอง กำแพงเพชร
จอดอยู่หน้าบ้านเลขที่สองเก้าสามที่ตำบลนครชุมค่ะ
นางสาวสุนิสาบัวสดเจ้าของบ้านเล่าบอกว่า
จอดรถไว้ตรงนี้ได้สองวันแล้ว
ค่ำอยู่หมาสี่ตัวรุมเห่าอยู่หน้ารถค่ะ

เธอก็งงว่าเอ๊ะมันมีอะไรนะ
เปิดกระโปรงหน้ารถดูเท่านั้นแหละโอ้โห
จงอางตัวเบอร์เรอจ้องกลับมาค่ะ
ปิดกระโปรงรถแทบไม่ทันแล้วก็รีบเอาแหสองปาก
คลุมรถไว้หมดเลย นี่ไงไม่ให้มันออกใช่ไหม
มันเลื้อยออกมาแล้วไม่รู้มันจะไปไหนต่อไง
จากนั้นก็แจ้งกู้ภัยกู้ภัยมาถึงก็เนี่ยค่ะ
คนขับเยอะนะ เอออาการเดียวกันคือเปิดกระโปรงหน้ารถขึ้นมาปุ๊บ
จงอางขดอยู่ในห้องเครื่องก็หาวิธีจับล้อมหน้าล้อมหลังรถ
ชาวโบ้งชาวบ้านเนี่ยนะเขาก็มามุงดูนี่นี่เห็นนี่ไหมเห็นนี่ไหม
เขาเอาไฟฟ้ามาช็อตด้วยนะ
เพื่อให้เหมือนกับว่ามันให้สลบให้นิ่งไว้
หาได้สะทกสถานไม่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเลื้อยหนีเป็นพันละวันแถมยังจะฉกกู้ภัยอีก
เลื้อยออกไปที่กระจกรถกู้ภัยก็ต้องปิดฝากระโปรงรถงับหัวงูไว้
ตายหรือยังน่ะ คือถึงขั้นปิดฝากระโปรงรถงับหัว
คือตอนนี้สงสารเจ้าของรถ เออ
รถเนี่ยยับเยินเหมือนกันจริงทั้งเหยียบทั้งปีนทั้งอะไร
สุดท้ายรอดมาได้ด้วยการเอาฝากระโปรงงับหัวจงอางไว้
เหมือนที่เราเห็นภาพเมื่อสักครู่นี้แล้วก็เอาเชือกมัด
แล้วก็ดึงตัวออกมายาวสามเมตรครึ่งโอ้ยคุณ
เลือดออกเลย มันก็สะบักสะบอมเลยนะเนี่ย นี่มันโดนฝากระโปรงงับหัวแบบฉีกเลยนะเนี่ย

คือชาวบ้านเขาก็อุ่นใจแหละว่าจับงูได้แล้ว
ก็ขอทะเบียนบ้านขอ ทะเบียนบ้านเลยเหรอ?

ขอทะเบียนรถ
พี่พลาดไปทำไมอะ ผมก็
นึกว่าต้องซีหลอกทะเบียนบ้านให้สำเนา
ทะเบียนบ้านขอขอเลขที่บ้านก็ขอทะเบียนรถ

วันหนึ่งเขาจะไปสำนักงานเขตเนี่ยเหรอขอย้ายเข้ามาอยู่ด้วยอย่างนี้